นี้ค่ะฝนตกแรงไฟแดงอยู่ข้างหน้า
รถใหญ่มาถึงที่เอ้าไม่หยุดละพี่ไม่หยุดละพี่ ศุลกากร แดงที่กูสินะ แปดพันสี่ร้อยยี่สิบกิโลกรัม ต่อไปหมายเลขสองสองห้า สิบสอง เต็ม เต็ม
โลเมตร จุกเต็มรถกูเลย
เฮ้ยแดงแล้วใช่ไหม

ให้เห็นว่าตอนที่รถคันที่ติดกล้องน่ะ
พูดเลยว่าอุ๊ยแดงที่เราสินะ

แต่เลนทางซ้ายมือเนี่ยโอ้โห โอ้โห

คือคันลูกศรเหลืองเขามารถตู้

แสดงว่าเขารู้แล้วไหมว่ารถเขาไม่ปกติ
มาจอดอยู่ปั๊บแต่เนี่ย

ตั้งใจจะเร่งเครื่องให้พ้นไฟแดง
พี่ก็คิดอย่างนั้นแล้วพี่ก็คิดต่อด้วยว่า
เขามาขบวนเดียวกับรถข้างหน้าสีแดงว่า
เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะแหมมันก็มันก็แน่นอนเสียเวลา

ซึ่งเกิดขึ้นช่วง บริเวณแยกไฟแดงราหุนอยู่ที่บึงสามพันของเพชรบูรณ์นะคะ
คนคอมเมนต์เพียบเลยก็ตำหนิรถใหญ่นั่นแหละ
ว่าอ้าวคุณคุณเห็นสัญญาณไฟเหลืองทำไมคุณไม่จอดคุณไม่ชะลอ
แต่คุณเห็นไฟเหลืองคุณรีบเร่งเหยียบคันเร่งจะไปอย่างเดียวเลย
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะที่รถเปิดไฟผ่าหมากเปิดไฟฉุกเฉินมา
หรือรถจะรู้อยู่แล้วว่ารถตัวเองมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
หรือว่าเปิดเพราะว่าฝนตกก็เลยเปิดไฟฉุกเฉินตรงนี้ค่ะ
เลยอยากรู้เหมือนกันนะแต่ว่าก็เนี่ยแทนที่จะหยุดไม่หยุด
แต่ก็กลายเป็นพุ่งชนไปแบบนี้
เหตุการณ์นี้ไม่ได้มีรายงานนะว่ามีคนบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตหรือเปล่า
แต่ยังไงก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับแยกใหญ่แบบนี้นะ
สมมุติเวลาข้างหน้ามันเหลืองแล้วจะจะแดงแล้วเนี่ย
เหลือบดูกระจกหลังสัก เงยดูพี่น่ะประจำเวลา เออใช่

ดูว่าโอ้โหถ้าเราเบรกข้างหลังเบรกป่ะวะ
มันพอประเมินได้นะครับเผื่อจะได้เบี่ยงหลบหรืออะไรหลบซะหน่อยนะฮะ
ครับแล้วก็ฝนตกตกแบบนี้อย่าขับเร็วเลยนะฮะ